อยากให้มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น
มาผ่านทางไลน์หน้าจอด้วยนะฮะ

มีข่าวหนึ่งงานแต่งเกือบล่ม
ดีที่เขาจัดงานเช้าไปแล้ว
แต่ว่ามาถึงช่วงงานฉลองมงคลสมรสปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่น
มาตีกันกลางงานแต่งแล้วครับโอ้โหแขกเรือเนี่ยกระจายเลยนะฮะ
รวมถึงเจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาบอกโอ้ยปวดหัวเลย
ตีอะไรกันงานฉลองมงคลสมรสซึ่งเป็นงานที่มีความสุข
มาตีกันทำให้ดูสิแขกเรือนนี้เลย
นี่มองไม่เห็นแขกเพราะว่าเขาหนีกลับไปหมดแล้วใช่ไหม
ใช่นะครับแล้วก็ทางแม่เจ้าสาวถึงกับเป็นลมล้มพับเลยล่ะฮะ
ตำรวจสพนางรองจังหวัดบุรีรำก็ตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วครับ
เป็นเหตุที่วัยรุ่นเปิดศึกทะเลาะวิวาส
ในงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสของนางสาวอายุสิบแปดปี
กับชายหนุ่มอายุสิบเก้าปี
เกิดเหตุบริเวณที่ลานหน้าบ้านเจ้าสาวนะครับ
พบว่าวงดนตรีที่จ้างมาก็ยกเลิกการแสดงไปแล้ว
บรรดาโต๊ะจีนก็กำลังเก็บอุปกรณ์นะฮะแขกเรือคุณเห็นสักคนไหมล่ะ

ผู้เห็นเหตุการณ์แล้วก็เป็นคนที่อยู่ในงาน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าหลังเสร็จงานพิธีสงฆ์ในตอนเช้า
โชคดีที่เขาจัดงานตอนเช้าไปเรียบร้อยแล้วนะ
ก็ถือว่าแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว
แต่ช่วงบ่ายก็ต้องจัดงานฉลองมงคลสมรส
ก็ทางเจ้าภาพเองก็จัดโต๊ะจีนให้แขกได้ร่วมรับประทานอาหารร่วมกัน
มีวงดนตรีกำลังบันเลงเพลงกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ก็มีแขกที่เป็นกลุ่มวัยรุ่น
ซึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนของเจ้าบ่าวและเจ้าสาว
เพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอายุ สิบแปด สิบเก้า เองก็มี เพื่อนวัยรุ่นเยอะนะครับ ค่ะ
แล้วก็กลุ่มเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่แหละ
ออกลีลาเต้นรำด้านหน้าเวทีอย่างสนุกสนาน
ก่อนที่ในกลุ่มเพื่อนจะมีชายคนหนึ่งล้มลงไป

ซึ่งคาดว่าคนที่ล้มน่าจะเมาเหล้าด้วย
แล้วก็ทางเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่อยู่แถวนั้น
ก็กรึมพอกรึมเสร็จ

จึงเกิดการชกต่อยกันหน้าเวที
ระหว่างเหตุการณ์ชุลมุนคุณแม่เจ้าสาว

นี่มันงานฉลองนะมาตีอะไรกันในงานนี้

ก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่รู้จักกันทั้งนั้นเลย
ฟังเสียงของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
เด็กทางฝั่งนู้นก็คือเราก็รู้จักกันแหละ
ครับรู้จักมีแต่ญาติพี่น้องนะครับ
ห้าเจ็ด
อาจจะยังไงผมก็ไม่รู้
มันมันหรือ อืมเพลงมันไหมจังหวะตรงนั้นเนี่ย

ฝั่งเจ้าฝั่งเพื่อนเจ้าบ่าว

เอง อืมแต่ก่อนหน้านี้ทั้งสองฝั่งก็ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนไหม ทางฝั่ง เพื่อนเจ้า บ่าวเพื่อนเจ้าสาวอะ อืมเขารู้จักกันมาก่อนไหมทั้งสองฝั่ง ไม่ ค่ะไม่ ไม่เคยค่ะ ไม่ อ่านี่แหละครับ

ความคึกขนองมันก็เกิดขึ้นนะครับ

หรือว่างานบุญต่างที่ทางวัดเขาจัดให้แล้วก็
มีคอนส่งคอนเสิร์ตมันคืองานบุญ